ต่อกันที่นักร้องนักแสดงหนุ่มน้ำดีอีกหนึ่งคนค่ะสำหรับโตโนภาคินคุณผู้ชม
อย่างที่ทราบกันดีว่าตัวเขาเองเนี่ยเดินหน้าทำสิ่งดีเพื่อสังคมโดยผุดโครงการเก็บรักขึ้นมา
แต่ล่าสุดค่ะมีโปรเจกต์ใหม่มาอีกแล้วคุณเป็นโปรเจกต์ว่ายน้ำข้ามเกาะ
ระยะทางแปดสิบสองกิโลเมตรข้ามทั้งหมดสิบสองเกาะ
จากสุราชไปถึงสมุยค่ะคือโตโน่เนี่ยเขาต้องการเงินบริจาคห้าสิบล้านบาท
ไปช่วยสมทบทุนซื้ออุปกรณ์ทางการแพทย์มอบให้กับมูลนิธิที่เกี่ยวข้องกับท้องทะเล
โดยจะเริ่มออกสตาร์ทในวันที่สิบเก้ามีนาคมนี้นะคะงานนี้เจ้าตัวบอกว่าตั้งใจมาก
เพราะทะเลคือต้นกำเนิดของธรรมชาติทุกอย่างค่ะ
ทะเลเป็นต้นกำเนิดครับของทุกชีวิตเลยบนโลกใบนี้
แต่ทะเลเป็นปลายทางของขยะทุกชนิดบนโลกเหมือนกัน คุณแม่ก็รู้แทบจะพร้อมๆกันกับทุกคนครับ
เพราะว่าไม่อยากให้ท่านเป็นเป็นห่วงด้วย น้องลิชามีแบบ react
อะไรไหมพอรู้ว่าเอ้ยพี่โน่จะแบบว่ายน้ำเลยนะอะไรอย่างเงี้ย เขาก็เป็นห่วงเขาก็เป็นห่วง
ที่กรุงเทพก็จะมีด้วยนะครับก็จะควบคู่กันไปใครที่ มาช่วยได้ในสถานที่จริง
ก็ช่วยในจุดช่วยในส่วนของตัวเอง ช่วยในส่วนตัวเองของตัวเอง
ทำที่เราเท่าที่เราทำได้ค่ะแต่เอาจริงนะระยะทางการว่ายน้ำแปดสิบสองกิโลเมตร
นี่มันถือว่าเยอะนะคะต้องเตรียมฟิตร่างกายให้ดีคือไม่แปลกใจอะ
ถ้าน้องนิชาจะเป็นห่วงถ้าคุณแม่จะเป็นห่วงนะคุณนะ ใช่บอกเลยว่าก็ต้องสุขภาพความพร้อมเนี่ย
ของผู้ที่เข้าร่วมโครงการนี้ก็ต้องเต็มที่อยู่เหมือนกันเป็นกำลังใจกับการคิดดีๆแบบนี้ของโตโน่
แล้วก็ทีมงานทุกคนนะคะสู้ค่ะ